ไปกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันหน่อยนะคะวัยรุ่นยกพวกไปปาระเบิดใส่บ้านคู่อริคุณผู้ชม
สาเหตุน่าจะมาจากเรื่องของผู้หญิงค่ะเขม่นกันเรื่องของผู้หญิงนะคะ
แล้วในบ้านหลังนี้มีน้องสาวพ่อแม่แล้วก็วัยรุ่นคู่อริที่สำคัญ
มีเด็กวัยแปดเดือนในบ้านหลังที่วัยรุ่นกลุ่มนี้ไปใช้ระเบิดปลาด้วยคุณ
เด็กแปดเดือนได้ยินเสียงระเบิดร้องไห้กระจองงอแงนะคะ
ขวัญน้องภาวะค่ะนี่คือเศษซากที่เกิดขึ้นนะคะ
บ้านที่ถูกปลาระเบิดเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านฮังฮะ
หมู่ที่เก้าตำบลอุ่มเม้าอำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายบอมนายบอมเนี่ยอายุสิบเก้าปี
อาศัยอยู่กับพ่อแม่น้องสาวแล้วก็หลานสาววัยแปดเดือน
เหตุการณ์เกิดช่วงกลางดึกของวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา
พอไปตรวจสอบแบบนี้นะคะก็เจอร่องรอยสะเก็ดระเบิด
เป็นหินแล้วก็ตะปูกระจายเกลือนหน้าบ้านแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นชายชายและหญิงสักประมาณสิบสองคนค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งมาสักประมาณ สามถึงสี่ คัน
ก่อกวนอยู่ในหมู่บ้านนี่ไม่ใช่เฉพาะบ้านนายบอมอย่างเดียวนะคะ
ก่อกวนอยู่ในหมู่บ้านชาวบ้านเขาก็เดือดร้อน
แล้วพอไปถึงบริเวณตรงนั้นเนี่ย ชาวบ้านบอกว่า
ถามหาบ้านของบอมอยู่ไหนจากนั้นก็มีรถมอเตอร์ไซค์ฮอน
คลิกค่ะคนขี่เป็นผู้ชายมาจอดที่หน้าบ้านนายบอม
แล้วก็ปานระเบิดเข้าไปที่หน้าบ้านในบอมสองลูก
จากนั้นก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีออกไปทางวัดหน้าหมู่บ้าน
วัยรุ่นกลุ่มนี้ยังไม่จบนะ
ยังปลาระเบิดอีกสามลูกกลางถนนในหมู่บ้านแล้วก็ขี่หลบหนีไป
ชาวบ้านเล่าบอกว่าเสียงระเบิดเนี่ย
ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั้งหมู่บ้านเลยนะคะชาวบ้านเองเขาก็ตกใจ
คนที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันก็ตกใจกันไปหมดเลย
นายบอมเราก็ไปถามคู่อริของกลุ่มที่มาปลาระเบิดใส่บ้านเขา
นายบอมยอมรับบอกว่าคุณผู้ชมฟังนะคะ
อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุค่ะ นายบอมยอมรับบอกว่าก่อนหน้านี้
พูดคุยกับผู้หญิงสองคนคนหนึ่งชื่อเอคนที่สองชื่อบี
อายุสักประมาณสิบห้าถึงสิบหกปีทั้งสองคนเป็นชาวอำเภอเสรภูมิ
แล้วแล้วก็เลิกคุยกันไปแล้วทั้งคู่นะแต่เมื่อไม่นานมาเนี่ยค่ะ
จะกลับมาคุยกับผู้หญิงที่ชื่อเออีกรอบหนึ่ง
ค่ำคืนวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมเอและบีรวมกับเพื่อนหญิงอีกสองคน
ทั้งหมดเป็นสี่คนค่ะมาเที่ยวที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด
ขากลับทั้งสี่คนเนี่ยได้แวะมาที่บ้านของเขาก็คือนายบอมเนี่ย
แล้วเอก็ขอนอนค้างคืนส่วนบีกับเพื่อนอีกสองคนกลับที่เสรภูมิ
รุ่งขึ้นหนึ่งกันยายนประมาณสองทุ่มมีผู้ชายสองคน
ผู้หญิงอีกสองคนขี่รถมาตามหาเอเพื่อที่จะตามให้กลับบ้าน
แล้วเอก็กลับบ้านไปซึ่งตอนนั้นเนี่ยนายบอมบอกว่า
ตอนที่เอกลับบ้านเนี่ยตัวเขาเองไม่ได้อยู่บ้าน
จนกระทั่งวันที่ห้ากันยายนวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งค่ะ
ซึ่งบอมสันนิษฐานว่าเป็นแฟนเก่าของเอได้ท้าทายผ่านทางเฟซบุ๊ก
หนึ่งต่อหนึ่งได้ครับรถก็ได้คนก็ดี อืม
ท้าทายแบบนี้นะคะหนึ่งต่อหนึ่งก็คือตัวต่อตัว
แล้วมีเพื่อนมาแสดงความคิดเห็นในเชิงในเชิงที่จะยุโยงส่งเสริม
ว่าเอามาเลยเอามาเลยพร้อมพร้อมประมาณเนี้ยจัดมันอ้าย
จัดมันอ้ายเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้เนี่ยค่ะ
ก็คือเพื่อนก็ยุไงฝั่งนู้นก็ท้าทายมาตัวต่อตัวเปล่า
เพื่อนก็บอกเอาเลยอ้ายเอาเลยอ้ายจัดมันพร้อมพร้อมนี่ค่ะ
นายบอมบอกว่าอ้าวมันเป็นแบบนี้แล้วทำไงอะ
นายบอมบอกว่าคนที่พากลุ่มก่อเหตุมาก็คือผู้หญิงที่ชื่อบี
ผู้หญิงที่ชื่อบีค่ะนายบอมไปแจ้งความไว้ที่สพธวัฒน์บุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขณะที่แม่ของนายบอมยังรู้สึกภาวะเพราะว่าตอนนี้ในบ้าน
อย่างที่บอกไปเด็กอายุอ่อนสุดคือแปดเดือนในวันเกิดเหตุตกใจร้องเสียขวัญ
ก็เลยต้องการให้ตำรวจติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดค่ะ
เกินไปแล้วอุกอาจมากเลยนะ ค่ะ กลายเป็นผู้หญิงพาเขามาอีกนะ เออ